ตัวเลขเป็นยังไงบ้างอย่างตลาดตลาดภาษีซุง
อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชายนาฏตลาดภาษีซุงเนี่ยมีแผงสลากเนี่ยค่อนข้างเยอะฮะ
ไปตรวจสอบตรวจมาตรวจไปเอาเลขเหลือเยอะเลยใช่เลขเหลือเยอะ
แต่เลขที่เด็ดๆจริงๆหมดแล้ว อืม
แม่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกเลขสอนเพชรกับวัยพจน์แรงแรงถึงขั้นแบบเกลี้ยงแผงฮะ
เลขอะไรบ้างอะที่เกี่ยวกับสอนเพชรวันเสียชีวิต
วันเสียชีวิตของสอนเพชร แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือ แปด หนึ่ง แปด นะ เดือนหนึ่ง
วันเกิด ยี่สิบเจ็ด มีนา สองสี่เก้าหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด สาม สองสี่เก้าหนึ่ง หรืออายุของสอนเพชรก็คือ เจ็ดสิบสาม ฮะ ครับ
รวมถึงรถเคลื่อนศพเฮ้ยถึงขั้นนี้เลยเหรอจำไม่ได้แล้วนะจำไม่ได้ไม่เป็นไร
แม่ค้าจำให้แล้วรถเคลื่อนศพเลขห้าสี่สี่แปดหรือแม้กระทั่งเลขฝาโลงของสอนเพชรสามสามสองฮะ
นี่คือเลขฝั่งของสอนเพชรส่วนเลขฝั่งของวัยพฤษ
เสียชีวิต สิบสอง มกราคม สองห้าหกห้า สิบสอง หนึ่งหกห้า วันเกิด เจ็ด มีนา สองสี่แปดห้า อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี
เกลี้ยงแผงครับอย่างที่บอกไว้ไม่ว่าจะเป็นเลขวันเกิดวันเสียชีวิตเลขของอายุครับ
และเมื่อวานนี้เวลา สิบหกนาฬิกาวัดยางไทยเจริญผลจังหวัดสุพรรณบุรี
มีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษสอนเพชรสอนสุพรรณหรือบุญทันคล้ายละมั่ง
ก็มีบรรดาศิลปินลูกทุ่งทั่วฟ้าเมืองไทยตลกชื่อดังเดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายครับ
เพื่อที่จะเป็นการร่วมลำลึกถึงการจากไปของสอนเพชรตัวจากไปแต่เพลงยังอยู่
และยังคงเป็นเพลงที่มีคนเนี่ยอยากจะฟังตลอดเวลากลายเป็นเพลงอมตะไปแล้วนะฮะ
นอกจากนี้บรรยากาศที่หน้าศพก็จะมีบรรยากาศคือคืองานเศร้าแต่หลายคนบอกว่างานเศร้าก็จริงแต่อยากจะร่วมไว้อะไรให้ทุกคนจำสอนเพชรในมุมที่ดีที่สุดฮะ
พี่บอลเชิญยิ้มคณะบอลเชิญยิ้มก็เลยก็เลยเล่นตลกเฮ้ย
ของสอนเพชรสอนสุพรรณพี่บอลเชิญยิ้มฮะ

คือตลกเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับสอนเพชรหรอกแต่ว่าสร้างรอยยิ้ม
ภรรยาของสอนเพชรสอนสุพรรณคือคุณพิมพาเกลียวศรีนาค
บอกขอบคุณขอบคุณคนไทยขอบคุณแฟนเพลงที่ไม่ลืมสอนเพชร
สอนสุพรรณและมาร่วมส่งเป็นครั้งสุดท้าย
ส่วนกระดูกหรืออัฐิของพ่อสอนเพชร
ครอบครัวจะนำไปลอยอังคารที่สัตหีบจังหวัดชนบุรี
อีกส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ที่บ้านด้วย
เมื่อวานนี้ก็มีพิธีพระราชทานเพลิงศพให้กับสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับ